ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์กันต่อที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ถึงแม้ว่าพายุปลาบึกจะเคลื่อนตัวออกไปแล้วเนี่ย
แต่แน่นอนอย่างที่บอกผลกระทบมันยังอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ย

ก่อนหน้านี้นี่ทั้งโดนตัดไฟสัญญาณก็ไม่มีนะคะ
ตอนนี้ไปดูกันหน่อยว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างแล้ว

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียรายงานมานะคะ

ในเขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชหลายคน
เริ่มที่จะมีการเดินทางกลับเข้าสู่พื้นที่ของตัวเองแล้ว
เพื่อมาดูสภาพความหลงเหลือจากซากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ

ทางหน่วยงานราชการท้องถิ่นนะครับก็ยังคงยืนยันให้พวกเขา
อยู่ต่อที่ศูนย์พักพิงอีกหนึ่งวันเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดนะครับ

ลมนั้นซัดปลิวจนแทบไม่เหลือเขาโครงเดิมส่วนบ้านบางหลังที่
ได้รับความเสียหายน้อยนะครับชาวบ้านได้เริ่มทยอยกลับเข้าทำความสะอาดในพื้นที่แล้วอย่างเช่นบ้าน
ของนายนพดลบุญศรีที่ได้ที่เขาได้ตัดสินใจเข้ามาดูความเสียหายที่บ้าน
และได้บอกว่าพอทราบข่าวว่าพายุสงบลง
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำความสะอาดที่บ้านทันที
และยอมรับว่าทุกปีที่นี่จะได้รับผลกระทบจากลมมรสุมเป็นประจำ
ก็เลยพอรู้วิธีการรับมือบ้าง
แต่ก็ยอมรับว่าตกใจเมื่อกลับมาเห็นสภาพบ้านถูกดินโครนซัด
และหลังคาบ้านปลิวเสียหาย
ส่วนประเด็นในโลกโซเชียลที่มีการแชร์ภาพว่ามีสุนัขและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ให้อยู่เผชิญกับพายุปลาบึกเพียงลำพังนั้น
ทางทีมข่าวได้เข้าสำรวจข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
และพบว่าชาวบ้านทุกคนไม่มีใครมีเจตนาที่จะทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้เพียงลำพัง
แต่เพราะว่าการอยู่ร่วมพี่น้องประชาชนกับคนอื่นๆนั้นก็เกรงว่าชาวบ้านบางคนที่ไม่ชอบสัตว์
หรือว่าแพ้ขนสัตว์อาจจะทำให้เกิดอันตรายและแพ้
ก็เลยทำให้ต้องมีการปล่อยไว้ที่บ้านนะครับ
ส่วนสุนัขในพื้นที่ของบ้านของนายนพดลเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาบอกแบบนี้ครับว่าสุนัขที่นี่ถูกเลี้ยงให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน
ซึ่งโดยสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยจะสามารถเอาตัวรอดจากภัยพิบัติได้
ขณะที่ทางด้านของนายมานิดทองเสนได้ยอมรับว่าก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านในหลายคน
ที่ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงอพยพออกไปด้วยได้
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเหตุการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเองก็ได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ในการเข้ามาฟื้นฟูสภาพบ้านแหลมตะลุมพุกของพวกเขาให้กลับมาในสภาพคงเดิมได้เร็วที่สุดนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนี้ทางหน่วยงานราชการก็จะมีการเข้ามาเยียวยาและช่วยเหลือ
เพราะว่าที่นี่เองก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของประเทศไทย
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ตำบลบ้านแหลมตะลุมพุกเขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ณัฐพงษ์ เรศสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณนัทพงศ์ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกไปรู้สึกว่าสัญญาณก็จะยังคงมีปัญหาอยู่
ยังคงต้องรอเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูกันต่อนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็ถือว่าอย่างที่บอกเราเตรียมรับมือกันดีจริงนะคะ
ยังคงติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องผ่านทางช่องทางไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ค่ะ คืออยู่ในพื้นที่กันเรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมรายงาน
เห็นการส่งข่าวมาในฟีดไลน์คุณผู้ชมยืนกันตัวสั่นลมปลิวเลย
แต่ก็เอาใจช่วยทุกคนด้วยรวมถึงพี่น้องภาคใต้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ